คือตอนนี้ท่านยังไม่ได้รับแบบฟอร์มอะครับ
ก็ไม่ยังไม่เห็นเนี่ย อะไร ออกไปเปล่าจะถามจะถามว่าไม่ประชาชนเขาก็เลยรออยู่ว่าเนี่ยที่ที่เขาร้องเรียนเมื่อวานเรื่องหนี้นอกระบบที่โดน อ๋อ
สั่งแล้ว สั่งแล้ว สั่งให้ไปตรวจสอบดู ที่โดนลิฟต์ อืม

ตำรวจไปตรวจสอบดูก็เดี๋ยวรอ มันเกิดปัญหาอะไรอาจจะยังไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ย
ไม่คงไม่ เพราะเราแจกไปตั้งสองหมื่นกว่า
อาจจะมีบ้างที่ปิดปิด
ก่อนนั้นก่อนหน้านี้เราเคยทราบปัญหาเหล่านี้ไหมครับ

เขาเพิ่งมาเมื่อวานนี้ แสดงว่าพวก
ประชาชนที่ร้องเรียนนี่เป็นส่วนน้อยใช่ไหมคะจากที่ได้รับไป ก็มานิดหน่อยนะ ท่านคะต้องมีการตรวจสอบอันเก่าๆที่เราแจกไปด้วยไหมคะว่าประชาชน ไม่ต้องเลยก็ก็ก็เขารับ

บางส่วนใช่ไหมคะที่โดนกระทำ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว แล้วได้กำ
คนด้วยกันนะ ก็มีอัยการ อัยการคุ้มครองสิทธิ์เขาเป็นประธาน ดูแลอยู่ โครงการนี้เป็นประโยชน์แก่
เพราะถ้าก็เดี๋ยวดูรัฐบาลนะ
อยากได้รัฐบาลเร็วๆแล้ว ขั้นตอนเสร็จสิ้นแล้วนำทูลเกล้า เรื่อง ครม อืม ก็ก็ก็รอโปรดโปรดเกล้านั่นน่ะนะโอเคโอเคโอเค ขอบพระคุณนะครับขอบคุณ